สวัสดี ค่ะ ข้าว ใส่ ไข่ สด ใหม่ สวัสดี ครับ ข้าว ใส่ ไข่ ให้เยอะ
ทำไมอะ เป็นคน ฝีแตกโอ้น่าสงสารให้ดูหน่อย ต้องแตกต่างถ้าเราเสียงดัง
คุณหนุ่มนั่งตะแคงเพราะว่าเป็นฝีที่ก้น เกิดจากอะไรคะคุณหนุ่ม
ไม่รู้มันเป็นเองเออแต่ไปหาไปหาหมอแล้วมันมันแตก

ก็มันเน่าแล้วมั้งอะแกว่ามันเน่าแล้ว
ไม่เน่าไม่เน่าไม่เน่าหายแล้วอืมแต่เจ็บ
มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ เรื่องที่คุณเนี่ยต้องคุณเลยค่ะ เอ้า คุณ เบนไง อะไรครับ เรื่องอะไรกัน เรื่องเรื่องคุณ เบนชลาทิศเหรอ ไม่ รู้จักเขา เออแต่ว่าแต่ ว่า ไม่โดนส่วนตัวไม่ ใช่หมายความว่าไม่รู้จักส่วนตัว แต่ติด อ้าว นั่นน่ะ สิ เอ้า เขาเป็นนักร้องนะเขาเป็นนักร้อง เอ้า เราต้อง รู้จัก ทุกคนที่เรา อ่านนะเออ

เขามีประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าถูกคุณเบนนั้นต่อยตาบวมอย่างนี้เลย เนี่ยนะ คนนี้ โอ้
เมื่อตอนประมาณสักบ่ายโมงวันที่สิบแปดนะครับผู้สื่อข่าวรายงานที่สนทองหล่อนะครับ
นางสาวสาวิตรีว่องวัยอายุยี่สิบสี่ปี

เดินทางเข้าแจ้งความกับทางร้อยตำรวจเอกชุธิพงศ์โสรบุตรนะฮะ
ท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สนทองหล่อ
หลังจากที่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ถูกนายชาลาทิศหรือว่าเบนชลาทิศเป็นนักร้องชื่อดังเนี่ยนะครับ

ไปถูกต่อยนะครับบริเวณร้านอาหารแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิทห้าสิบห้า
หรือทองหล่อ สิบหก แขวงคลองตันเหนือเนี่ยนะครับ
โดยที่นางสาวสวิตรีเนี่ยเขาบอกว่าตอนประมาณสักตีสองเนี่ย
ตัวเองนั้นเดินไปทานอาหารบุฟเฟ่
กึ่งปิ้งย่างตีสองนี่จริงมีมีปิ้งย่างเดี๋ยวตี

เขามีร้านอาหารญี่ปุ่นเปิดทั้งคืนในซอยทองหล่อ

เขาบอกเนี่ยเขาไปกินบุฟเฟ่ร้านนี้เนี่ยนะฮะ
ซึ่งมีการดื่มกินแอลกอฮอลที่ชั้นสาม

ก็ได้มั้ง เป็นร้านอาหารเนี่ย กลางคืน กลางคืนได้สิ
เขาไม่ได้เป็นผับบาร์ คงงั้นมั้งเหรอเหรอเหรอได้เหรอโอเค
ร้านดังกล่าวนะครับก็คือเขาไปกินกันมา
กับกลุ่มเพื่อนประมาณห้าคนเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงสามคน

ทุกโต๊ะนะฮะด้วยการชนแก้วเครื่องดื่มเป็นอย่างเป็นกันเองเลย
สร้างความประทับใจให้กับคนที่อยู่ในร้านนั้นเป็นอย่างมากนะครับ
กระทั่งเวลาต่อมาทราบว่ากลุ่มของนายเบนนั้นไปมีปากเสียงกับผู้ชายโต๊ะอื่น
แล้วก็มีการห้ามปรามมันเกิดขึ้นก่อนจะก่อนที่เหตุการณ์มันจะสงบลงนะฮะ
หลังจากนั้น ทางนางสาวสาวิตรีเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเขาเดินไปหาเบนชะลาทิศที่โต๊ะเพราะเขากำลังจะกลับบ้าน
ก็เดินไปบอกเออเนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะสวัสดีนะพี่
ปรากฏว่าเบนชลาทิศเนี่ย ตบที่แก้มซ้ายหนึ่งครั้ง ตบเลย
คือผู้หญิงคนนี้บอกเขางงมากนะตอนนั้นน่ะ
เขาก็เลยเดินลงไปที่หน้าร้านเพื่อจะกลับ
ปรากฏนักร้องคนดังกล่าวเดินตามมา
แล้วก็ปลาสิ่งของบางอย่างลักษณะคล้ายกับเป็นที่เคียบุรีเนี่ย
โดนที่บริเวณขาของผู้หญิงคนนี้
เธอจึงบอกว่าอ้าวพี่ บอกอ้าวพี่
ปรากฏพออ้าวพี่ชนะนักร้องคนนี้คือคุณเบนเนี่ยนะครับ
จากข่าวนะจากข่าวนะคุณเบน
เขาบอกว่านักร้องคนนี้เนี่ยคือคุณเบนเนี่ยเดินปลีเข้าไป

เนี่ยนะฮะก่อนจะมีคนบริเวณดังกล่าวนั้นเข้ามาห้ามปลามนะครับ
ส่วนคุณเบนก็มีคนพาขึ้นรถกลับไป
ต่อมานะฮะตนก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานที่สนทองหล่อก่อนพนักงานสอบสวนนะครับ

ส่วนผลการตรวจนั้นนะครับทราบว่าจะทราบในจะทราบผลเนี่ยในวันถัดไป
ขณะที่ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็มีคนสนิทของนักร้องคนดังเนี่ยเข้ามาเจรจาแล้ว
บอกว่าจะมีการจัดการเรื่องสินใหม่ทดแทนและค่ารักษาพยาบาลให้
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยตนเองก็ยอมรับการรับผิดชอบนะฮะ
แต่ว่าการไกลเกลี่ยเบื้องต้นเนี่ยอยากให้เบนเนี่ยเบนชลาทิศเนี่ยมาขอโทษด้วยตัวเอง
แล้วจะยอมถอนแจ้งความให้แต่ว่าขณะนี้เนี่ยทุกอย่างยังเงียบอยู่
ฉันฟังไม่ทันว่าผู้หญิง คุณชอบติคนนี้เนี่ยรู้จักกับคุณเบนหรือเปล่าถึงเข้าไปทัก

ไม่เป็นคล้ายกับว่าเฮฮา

ขับแล้วก็คงแบบเห็นคนมาเข้าไปขอถ่ายรูปด้วยอะไรประมาณนี้
ล่าสุดเนี่ยคุณแม่ของคุณเบนเนี่ยเขาเดินทางไปที่สนทองหล่อแล้วนะครับ
เพื่อที่จะขอโทษคู่กรณีพร้อมจะมีการจัดการเรื่องสินใหม่ทดแทน
ค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดพร้อมยืนยันว่าจะพานักร้องดัง
ไปขอโทษด้วยตัวเองที่บ้านแต่ยังไม่ระบุวันเวลานะครับ
ขณะนี้คุณเบนเนี่ยไม่สามารถเดินทางมาได้เนื่องจากยังไม่ตื่นในช่วงนั้นนะครับ
ส่วนในเรื่องของคดีความเนี่ยนะก็เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายกันแล้วกัน

อันนี้คือฝั่งจากที่ผู้บาดเจ็บ ไปแจ้งความ
แต่ยังไม่ได้ทราบจากฝั่งคุณเบนว่าเป็นยังไงใช่ไหมครับ

อันนี้เป็นข่าวกำลังฮือฮาอยู่ใน ในโลกโซเชียล ฮือฮาตอนนี้ตอนนี้

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็การที่เมื่อวันที่สิบเจ็ดนะ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ปรากฏว่าคนที่ไปลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้าปกติไม่ลงไว้ไม่ค่อยไป
เหมือนกับไม่ว่างพอดีคือกะว่าวันเลือกตั้งจริงๆเนี่ยไปไม่ได้นะในในการเลือกตั้งที่ผ่านๆมา
บอกว่าคราวนี้ไปไปแบบ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะบางแห่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณทางเหนือ
มีอยู่อำเภอหนึ่งที่ที่ ที่เชียงใหม่ คือลงไว้เท่าไหร่ไปเท่านั้นเลยอะร้อย เปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ อืม อืม
คราวนี้เขาบอกว่าผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
มีทั้งหมด สองจุดหก ล้านคน และออกมาใช้สิทธิ์คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้าแปด เลยทีเดียว
และมีหลายแห่งใช้สิทธิ์เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โดยรายงานเนี่ยนะฮะมีพบการกระทำที่เข้าข่ายอาจจะผิดกฎหมายไม่ไม่
ไม่อาจผิดกฎหมายมีสามกรณีคือ
ประธานกกตบอกว่ากรณีที่หนึ่งเนี่ยอาจจะมีการทำทุจริตที่สามที่สามจังหวัดนะคะ
จังหวัดแรกคือสมุทรสาครมีผู้นำแอบนำบัตรเลือกตั้งทั้งเล่ม
ไปทำเครื่องหมายให้กับผู้สมัครพักการเมืองพักหนึ่ง
ไปทำไว้ทั้งเล่มเลยเจ้าหน้าที่เจอก่อนและทำบัตรเล่มนั้นเนี่ยไปเจาะทำลายเลย
และนำบัตรเลือกตั้งเล่มใหม่ส่งไปแทนทันการนะฮะ
แล้วก็ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ทำผิดครั้งนี้แล้วด้วย
อีกที่หนึ่งที่อุทัยธานีมีการนำบัตรประจำตัวของบุคคลอื่นไปแสดงตน
อันนี้คือสวมสวมบัตรประชาชนเลยแล้วปรากฏว่าไม่ตรง
หน้าก็ไม่ตรงอะไรก็ไม่ตรงนะฮะก็แจ้งความแล้ว
อีกที่หนึ่งคือกาลสินเขตเลือกตั้งสองทำเอกสารปลอม
โดยอ้างว่าผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งประจำเขตเนี่ย
ประกาศว่าไม่รับสมัครผู้รับสมัครของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
ทั้งที่ในเขตนั้นเขามีป้ายหาเสียงอยู่
นี่เลยก็เลยให้ผู้สมัครเนี่ยไปแจ้งความไว้คือมีการเรียกว่าใส่ความกันนั่นแหละนะฮะ
อีกกรณีที่สองเจ้าหน้าที่แจกบัตรเลือกตั้งผิดเขต
เอออันนี้อัน นี้อันนี้ อันเนี้ยอันเนี้ยแปลกมากนะฮะพบในหลายจังหวัดด้วยโดยเฉพาะ
โดยถ้าเป็นการพบหรือทักท้วงก่อนลงคะแนนเนี่ย
ก็จะแก้ไขโดยให้บัตรเลือกตั้งที่ถูกต้อง
แต่ถ้าขีดไปแล้วแล้วหย่อนลงไปแล้ว

ทีนี้ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ทำการบันทึกเหตุการณ์ไว้
ส่วนกรณีที่ผู้ที่มีสิทธิ์ได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะฮะ

พอตรวจสอบหลักฐานแล้วมีเนี่ย

คือบางคนเขามีเขาลงทะเบียนไว้

ใช้การใช้มือใช้มือทำไม่มีคอมนานเลยทีเดียว
ไม่สามารถทำงานได้ตอนแปดโมงครึ่ง
และได้ปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ถึง สิบห้า นาที
จนทำงานได้เป็นปกติทั้งนี้ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ซักซ้อมกับเจ้าหน้าที่กรกตเพื่อไม่ให้เกิดในวันที่ยี่สิบสี่
แต่อีที่นี่เกิดไปเร็วนะคะประธานกรกตก็กล่าวว่า
ในการเปิดหน่วยลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด
ได้เปิดพร้อมกันตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็น
แต่บางหน่วยเขามาใช้สิทธิ์มาก
พอมาลงทะเบียนแล้วนะฮะมาเช็คชื่อแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ลงเนี่ยก็เปิดไปมีอยู่ที่หนึ่งเกือบทุ่ม
เพราะว่ามากันเต็มเลย
คือถ้ามาก่อน สิบเจ็ด เนี่ยก็ได้ได้ใช้สิทธิ
ลงคะแนนไม่ว่าจะเวลาจะยืดยาวแค่ไหนก็ตาม
ถือว่าได้แสดงเจตจำนงที่จะใช้สิทธิ์แล้ว
กรรมการประจำหน่วยก็ให้ใช้สิทธิ์จนกระทั่งเสร็จสิ้น
กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงเขตเลือกตั้งเกิดขึ้นคุณ

ที่เมืองชนค่ะฝนตกหนัก
เขตเลือกตั้งที่เขาเตรียมไว้เนี่ยใช้ไม่ได้เลยค่ะ
เปลี่ยนแปลงเปียกปอนมากก็เลยย้ายไปตั้งในจุดใกล้เคียงกัน
ก็เลือกตั้งเรียบร้อยไปแล้วเออมีเรื่องเยอะมาก

สำหรับคนการเลือกตั้งในประเทศเราเนี่ยส่วนมากใช้สิทธิ์กันน้อย
แต่คราวนี้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าโอ้โหเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ

สี่นี้น่าจะฮากันแล้วค่ะน่าจะแน่นขนาด

ทางเหนือนี่ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นละอองกันอยู่นะคะ

เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมนะผู้สื่อข่าวรายงานสถาสถานการณ์นะครับหมอกควัน นะ
ในจังหวัดเชียงใหม่ว่ายังวิกฤตหนัก
มองไปทางไหนก็มืดสนิทเป็นวันที่เจ็ดแล้วนะ

ถนนทุกสายเนี่ยหมอกควันยังหนาแน่น
แล้วก็ผู้คนที่ใช้รถจักรยานยนต์สัญจรไปมาเนี่ย

ตามเมืองท่องเที่ยวทั่วโลก
เขาพบว่าเมื่อเวลาตอน สิบแปดนาฬิกา
เชียงใหม่อยู่อันดับที่เจ็ด

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะคะมาตรฐานคือห้าสิบ
นี่ปลาเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไมโครกรัมเลยทีเดียว
ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะก็อยู่ลำดับที่
ทางด้านนายสุเทพแสนมงคลเนี่ยนะคะ
ในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้สั่งให้มีการทุกท้องถิ่น

ทั้งหกตำบลสี่สิบเก้าหมู่บ้าน
มีพื้นที่ป่าเขาเนี่ย
เนี่ยลงพื้นที่ออกแจกหน้ากากอนามัยเนี่ย
จมูกให้กับชาวบ้านทุกหลังคาเรือนกันเลยทีเดียว
รวมทั้งแจกเอกสารสำคัญป้องกัน
หมอกควันแนะนำให้ความรู้
แล้วก็สั่งให้หัวหน้าส่วนทุกหน่วยงาน
ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน่วยงาน

ตำรวจทหารป่าไม้กำนันผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง

เพื่อที่จะแก้ปัญหาหมอกควันที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชนต่อไป
ขณะนี้เนี่ยนะคะเที่ยวบินนะจากสนามบินจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ไปยังจังหวัดแม่ห้องศรเนี่ยมีการยกเลิก
มีการยกเลิกเที่ยวบินไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนี้ค่ะ
เนื่องจากอากาศที่สนามบินแม่ห้องศรนี้นะคะปิด
ส่วนการเดินทางโดยการบินมายังท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่
ยังคงเดินทางมาได้ตามปกติ
เนื่องจากสนามบินเชียงใหม่เขามีระบบนำร่องที่ทันสมัย
นะฮะแล้วก็นักบินสามารถที่จะนำเครื่องบินเนี่ยขึ้นลงได้ตามปกติ

ถึง เยอะบอกคุณเบนคุณเบน โอ้เยอะมากเลย
ผัวคนอีกคนนึงเขามีผัวสองคน

เขาบอกอ้าวเบนนี่เขามีผัวสองคน
เขาเลิกไปหนึ่งคนเขาก็เลยอารมณ์งุงี้

ค่ะ ชะนีกันเลยนะรำคาญเลย

จะได้รู้ว่าตกลงเรื่องราวที่มาที่ไปเป็นยังไง
พักสักครู่ช่วงหน้าหนึ่งในสี่พันเจ็ด
พันล้าน เท่าไหร่เนี่ย

ให้กำเนิดลูกแฝดหกคนเวลาในเก้านาที

เป็น ออกมา เป็นไปได้แค่หนึ่งใน สี่พันเจ็ดร้อย ล้านคน

พี่คะเยอะมากนะ

คุณหนุ่มการคลอดลูกคนนึงเนี่ย

ต้องมีเบงอื้ออาอื้ออาใช่ป่ะ

เกิดที่อเมริกาที่โรงพยาบาลสตรีที่เมืองยูสตันในเท็กซัสอเมริกานะคะ
เขามีลูกแฝดอยู่ในท้องหกคน
ใช้เวลาคลอดทั้งหมดเพียงเก้านาที
ตั้งแต่เวลาตีสี่ห้าสิบถึงตีสี่ใช่ค่ะพี่ตีสี่ห้าสิบถึงตีสี่ห้าสิบ

เข้ามาเป็นฝาแฝดชายสองคู่สี่คนใช่ไหมสองคู่

แต่ละคนน้ำหนักตัวแค่นี้เองอะแปดร้อยถึง
พันสาม เออคนนึง ตัวเล็กโอ้โหก็หกคนเธอมันแบ่งกันอยู่ไง อ๋อน้อย ตัวเล็ก
ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด
โดยทีมแพทย์ในหน่วยอภิบาลพิเศษทารกแรกเกิดวิกฤตเนี่ยนะคะก็ดูแลอยู่
ทางโรงพยาบาลก็เผยแพร่ภาพแห่งความภาคเธอก็ยังยิ้มได้นะ
ทำไมผอมงั้นน่ะตายเห็นแต่ฟัน คุณแม่เทลมานอนยิ้มด้วยความปลาบปลื้ม
ด้านญาติและคุณหมอซีอาร์ตไฮด้าผู้แพทย์ผู้ทำการคลอดนะคะคุณหมออิสราเอลซิมโซวิทเนี่ย
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทารกแรกเกิดก็เคียงข้างเธออยู่
ทั้งนี้รายงานจากทางโรงพยาบาลเปิดเผยว่า
เคสการให้กำเนิดทารกแฝดหกแบบนี้เกิดขึ้น
แปลกแปลกมากจะคืนได้ราวแค่หนึ่งจุด อะไรวะ สี่พันเจ็ดร้อย ล้าน
คือ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านคนเนี่ยเกิดได้กับคนเดียวที่ทำได้
ที่จะมีแฝดหกใช่แล้วก็คลอดออกมาสะดวกสบายอย่างนี้
ไม่ออกค่ะหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนางไม่ยอมออก
แล้วฉันก็จะพยายามจะให้เป็นธรรมชาติร้องดังมากเลยไม่รู้ตัวว่าร้อง
จนกระทั่งหมอบอกว่าผ่าเถอะ ทีแรกไม่ใช่จะออกออกธรรมชาติ
ครั้งออกมาแล้วแข็งแรงด้วยไม่มีใครเป็นอะไรเลยนอกจากน้ำหนักน้อย เลยนะเวลากบ
มันไข่อะ มาน้ำมาน้ำ มาน้ำอีก ไปดูนี่หน่อย
โชคดีนะคุณแม่ นี่นี่อย่ามาแขวะฉัน

พี่หนุ่มพี่มาเขาไม่ท้องง่ายนะคะ

ไปถึงเรื่องราวของชาวจีนคนหนึ่ง
เป็นผู้ชายนะเขาลองผิดลองถูกไปหลายพันครั้ง
ปรากฏสุดท้ายสร้างมอเตอร์ไซค์บินได้เป็นของตัวเองสำเร็จ
เห็นไหมล่ะ นี่นะฮะเขาบอกนับเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะครับ
คำกล่าวที่บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น

โอ้โห ใบพัดสี่ใบพัด

โอ้ เก๋อะ เออ

สำหรับเรื่องราวของนายเจ้าเต๋อหลี่นะฮะเป็นชายชาวจีนจากเมืองตงกวนนะฮะมณฑลกวางตง
ทางจีนตอนใต้เป็นผู้ทำความฝันในวัยเด็กเนี่ยนะครับก็คือเขาอยากขี่มอเตอร์ไซค์บินได้
ให้เป็นจริงเนี่ยนะฮะดูสิครับเขาก็ไปเขาเรื่อยเปื่อยเนี่ยนะฮะโดยในเจ้าเจ้าเนี่ยนะฮะวัยสี่สิบปีลองผิดลองถูกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง
จนสามารถประดิษฐ์อากาศยานลักษณะคล้ายกับโดรน มีระยะการบินต่ำน้ำหนักขึ้นบิน
สูงไหม สูงนะเออด้วยความเร็วสูงสุดนะครับเจ็ดสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สูงสิ สามพันเมตรสูงไปนะ

ก็นั่นน่ะดิ ก็สามกิโลไหมคะ เออสาม
กิโลเมตรขึ้นไปสูงกว่าตึกสูงกว่าตึกสูงต่างนะ
ใช่คือตามรายงานระบุนะครับว่ามอเตอร์ไซค์บินได้
ของนายเจ้านั้นสามารถทะยานบินสู่จุดเกิดเหตุการณ์ต่างได้อย่างรวดเร็ว

หรือจะบังคับควบคุมการบินโดยปราศจากนักบินก็ยังทำได้เหมือนกัน

ก็ดีนะรถติดแล้วก็ใช้ไอ้นี่วิ่ง

เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไปแล้วนั่นน่ะเขาค่อมไปนะเขาค่อมอย่างนี้นะ

มันจะดูเป็นมอเตอร์ไซค์มันก็ไม่ได้เหมือนมอเตอร์ไซค์นะ

ใช่ขี่บนโดรนสี่ใบพัด
จะเป็นมอเตอร์ไซค์ยังไงไม่ใช่มอเตอร์ไซค์บินนะ

คนมีน้ำหนักอย่างหนูอย่างคุณแม่มันก็ต้อง

แล้วก็ให้ใบพัดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม

ถ้ามันได้เฉพาะคนตัวเบาไม่ได้หรอกมันต้องทำให้ รับน้ำหนักได้

พันหนึ่งอะถ้ามุน คุณแม่

เขาบอกว่าเลือกตั้งล่วงหน้ามีคนถอดใจ

แต่ถ้าไปรายงานแล้วเขาก็ให้

เราก็ไม่รู้เขตไหนที่เขาถอดใจ

คือปกติคนลงเขตเลือกตั้งไม่ค่อยไป
ตามสถิติที่เราเคยผ่านมานะของพี่เหมียวเขตไหนคะ
ปทุมวันพี่เลือกที่ซอยร่วมฤดี

พี่คะเหงามากเขาไม่ค่อยมีคน
เดี๋ยว เลือกตั้งล่วงหน้ามาแล้ว ไม่
ถือว่าทุกครั้งที่ไปเนี่ยจะอยู่ที่นี่มาแบบ
เยอะแล้วตรงนี้เลือกตั้งที่สามครั้งแล้ว

เอาไม่คนละฝั่ง ไม่อยู่ตรงมาแต่

ไม่มีแฟนเว้ย อันนี้ เอาเรื่อง
แต่มีเรื่องราวดีๆมีเรื่องราวดีๆเรื่องต่อไปนี้เราจะขนมาเอาใจสายช็อปกันเลยทีเดียวนะคะ
งานนี้ขอชวนทุกคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกของดีของคุ้มเข้าบ้านกันเลยค่ะ
แล้วก็การบริการแบบครบวงจรมาเอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปคุ้มนะฮะหนักมาก
ด้วยโปรโมชั่นกระหน่ำลดราคาสูงสุดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมรับของสมนาคุณมากมาย
เมื่อช็อปครบ เจ็ดแสน บาท รวมถึงนะคะรับส่วนลดแล้วก็รับเพิ่มสูงสุดอีก สามสิบโอ้โห
นอกจากนี้ครับยังลดแล้วก็รับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำที่มาร่วมรายการนะครับได้อีกด้วย อ่า
เพื่อมาตอบโจทย์ธุรกิจขนาดย่อมบริเวณฮอสิบเอ็ดถึงสิบสอง ที่โซนด้านหน้า
พิเศษนะครับสำหรับแฟนรายการข่าวใส่ไข่
เมื่อกี้แหละนานแล้ว นานแล้ว ได้เลย ได้เลย คุณผู้ชมสามารถสแกนกันได้เลยนี่นี่ขึ้นอยู่ตลอดเลยนะฮะ
ความพิเศษนี้เราเตรียมมาฝากคุณผู้ชมก่อนใคร

ใช่นี่นะฮะผู้บริหารผู้บริหารเขานิสัยดีนะชื่อพี่ไม้
มาทุกปีเลยนะ มาทุกปีเลยนะ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา ใช่ อันนี้มีถึงวันเลือกตั้งเลย ยี่สิบสี่เลย
พักกันก่อน ช่วงหน้าข่าวลือมาอีกแล้ว ช่วงหน้า

ใช่ จริงเหรอไม่น่านะเดี๋ยวกลับมาครับ ไป
ท้องไม่ท้องก็ คงจะต้องใช้วิจารณญาณกันนะ
เกินไม่เกินซะหน่อย เล่าให้ฟัง แล้วก็วิเคราะห์กันเอาเอง
ก็เจนนี่เทียนโพสุวรรณเข้าพิธีแต่งงาน
อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อันภาษณ์อัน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
เจนนี่น้อย แต่ก็คิดได้ ก็นี่เจนนี่น้อยนี่ก็คิดได้นะ หนุ่มตัวน้อย แต่ถ้าพูดว่าหนุ่มตัวน้อยนี่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมเหมือนเวลาเรียกเด็กอะ

แบบแอนจี้ตัวเล็กอะไร เขาอาจจะคือมันตีความให้สองแบบว่าคืออาจจะเป็นแบบเอ็นดู
กับว่ากับน้องน้อยที่อยู่ในท้องพี่เจนนี่ แต่ดูข้อความ
เขาไม่ได้ลงรูปเขาไม่ได้ลงรูปอันที่เขาออกฟิตเนสด้วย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

รานีที่บอกว่าช่องสามเนี่ยทุ่มเงินให้อยู่ต่อให้ต่อสัญญา
เป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่ปีที่แล้วเดี๋ยวก็จะมีตัวใหม่
เข้ามาอีกตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ขอบคุณผู้ใหญ่หลายท่าน
เป็นปีทองอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมเบลล่าบอกว่ายังได้อยู่ค่ะ
ตอนนี้เกินสิบหรือยังเกินค่ะ

เกินสิบไต่เลวนะ
มีหลักเกณฑ์อะไรในการเลือกรับเป็นพรีเซนเตอร์

เพราะว่ามีความที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเราก็อยากจะใช้จริง
และอยากจะบอกคนอื่นได้จริงว่าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นอย่างไร
ไม่นะต้องถ้าเป็นพี่พี่ต้องเงินก่อนนะ
ตรงใช่ไหม ของคุณนะ เออ ถ้าเป็นคุณหนุ่มเนี่ยคุณหนุ่มคะ ต้องดูเงิน ก่อน

มีหลักเกณฑ์การเลือกไงพี่หนุ่ม
หลักเกณฑ์การเลือกคุณหนุ่มคะตอนนี้เราอยากจะถามว่า
ถ้าเป็นพรีเซนเตอร์คุณหนูจะมีอะไรข้อแม้อะไรบ้างคะ?
เอาราคามาก่อน โอเคจบค่ะ

ก็ตอบว่ายังไม่หายไปไหนค่ะจะอยู่กับช่องสามตลอดไป

เขาไม่ตอบตรงนั้นค่ะเขาตอบว่ายังไม่หายไปไหน

ตกลงคำถามว่า อะไรกัน ต้องถามว่าจะหายไปไหม

จริงเนี่ยคราวนี้บางมุมค่ะพี่เหมียวนะ
อวยอะไรก็ให้มันมีพื้นฐานความจริงบ้าง

เอ้ยเอาอีกที

เบลไม่แน่ใจค่ะฮันแน่
คือจะเซ็นต่อไปเรื่อยไม่หนีไปไหน
แล้วทางช่องเขาบอกว่าทุ่มเงินยื้อให้เบลล่าอยู่ต่อ

เบลล่ารู้สึกว่าช่องสามเป็นเหมือนบ้านของเบลเป็นครอบครัว

ถ้าหากว่าเราจะต่อสัญญาคุณเนี่ยคุณจะ คุณจะอยู่เพราะว่าเราเป็นครอบครัวแต่เราเป็นครอบครัวกัน

คุณเดี๋ยว ฟังข้อเสนอให้จบก่อน

คาเดิมได้ไหมคะ

ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เอาไปที่เรื่องของนี่ก่อนอันนี้เดือด

ฟอีฟอีฟแฟนของคุณเสกโลโซ
ภรรยาเก่าของคุณเสกก็แขวะแรง
นี่ เรียกได้ ว่าเรื่องนี้ หายไป นานนะ
เดือดพล่านของการวิพากร
ภรรยาของเสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดังนะครับที่แชร์ลงบนโลกโซเชียล
หลังจากพบเห็นภาพของอดีตสามีแล้วก็อีฟ
แฟนสาวเนี่ยถ่ายรูปหวานแนบชิดกัน
นะฮะซึ่งสาวอีฟเนี่ยสวมชุดสีขาว
พร้อมมีผ้าคลุมผมเหมือนกับชุดเจ้าสาว
ราวกับว่าเป็นภาพพรีเวดดิ้งนะฮะ โดยฝั่งอดีตภรรยาของ มีไหมรูปนั้น
ร็อกเกอร์เนี่ยนะฮะคือคุณการเนี่ยเขาด่ากราดนะ
ประกาศศึกบอกว่ายึดบ้านคืนบอกงี้พร้อมกับแปะคำทำนายจาก
หมอดูระบุว่าชีวิตของล็อกสตาร์ขาลง
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังติติติติต่เท้า เพราะมีผู้หญิงเนี่ยทำให้ตก ตันตัน
อืมเขาว่างั้นนี่นะฮะในเวลาต่อมาเนี่ย
สาวอีฟนะครับแฟนสาวของคุณเสกโลโซนั้น กล่าวว่า
ตอบไปแบบนิ่มๆ โดยเจ้าตัวได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ระบุบอกว่านี่บางครั้งคนที่คิดไม่ดีกับเรา
และเราและเอาเรานั้นไปพูดในทางที่เสียหาย
เขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีหรอกเพียงแค่กระมวลสันดารของเขา
ไม่ดีก็เท่านั้นเอง สัพเพสัตตา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
นี่นะฮะนอกจากนี้นะครับสาวอีฟ
ยังขอกรวดน้ำแผ่เมตตาให้กับคนที่เจตนาไม่ดีดังกล่าวด้วย
ขอให้เป็นสุขเป็นสุขอย่ามาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
แต่ก็เชื่อได้ว่าน่าจะหมายถึงคุณการวิพากร

แต่ว่าก็โต้แบบนิ่มกลับไปนะครับ

เอาความเย็นนั้นสู้ความร้อนแรงกันเลยทีเดียว

บางครั้งคนที่ไม่ดีกับเรา

เขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีหรอกไม่ดีไม่ดี
พียงแต่ว่ากมลสันดาลของเขานั้น

เราอ่านเราจะโดนอะไรไหม แรง คุณพระ

ถูกไหมฮะคือในมุมกลับกัน
คือสองคนนี้เขาเป็นเหมือนแบบไม้เบื่อไม้เมากัน
แต่ตอนร่วมมือกันพาคุณเสกไปโรงพยาบาลเนี่ยดีนะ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

นี้กำลังเริ่มเป็นข่าวคุณก้องการุณนะครับผู้เป็นเพื่อนสนิทของซึงรีได้มีการโพสต์รูปคู่นะครับลงบนอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นให้กำลังใจว่าสู้ๆพร้อมเคียงข้างเสมอ

เพราะว่ามีชาวโซเชียลจำนวนไม่น้อยนะครับ
ช็อกกับการแสดงออกในครั้งนี้
โดยหลายคนนั้นเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์นะครับ

โดยตั้งคำถามว่ามันเหมาะสมแล้วเหรอ
ที่เขาแสดงออกว่าสนับสนุนคนผิดที่ค้าประเวณี

หลายคนกล่าวนะครับว่าแม้ตัวเองจะเป็นติ่งเกาหลี
แต่ความเป็นมนุษย์ก็ควรจะต้องมาก่อน
และเมื่อเพื่อนทำผิดก็ไม่ควรสนับสนุนกันแบบนี้

โดยไม่ได้สนใจผู้หญิงมากมายนัก
ที่ตกเป็นข่าวหรือตกเป็นเหยื่อ

นอกจากนั้นนะครับชาวเน็ตต่างชาตินะครับ
ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้เช่นกันนะครับ
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เพื่อนสนิทคนนี้ได้ทำสิ่งที่เลวร้ายมาก
และควรได้รับโทษในคุก
นี่คือตัวอย่างบางส่วนของคอมเมนต์ชาวต่างชาติ

แต่ในด้านความมีมนุษยธรรมแล้ว
การที่เขาทำความผิดมาเนิ่นนาน
มันทำให้เขาไม่ต่างอะไรกับสัตว์
ผมไม่เข้าใจตันกะของพวกที่สนับสนุนเขาเลย

ทั้งที่รู้ว่าผู้ชายคนนี้กระทำความเลวแบบไหนกับเพศของตัวเอง
บใดที่เหยื่อไม่ใช่ตัวคุณเองพวกคุณก็คงโอเคกับมันสินะ

ยังมีอีกนะฮะ บางคนบอกว่าเขาหมายถึงซึงลี
ควรค่าแก่การเน่าตายในคุกผับของเขาวางยาในเครื่องดื่ม
เพื่อให้ผู้หญิงที่ไม่รู้อีโนอิเน่หมดสติหลังกินเข้าไป
ผู้จัดการผับหรือแขกเวพีจะได้ข่มขืนพวกเธอ
ทั้งในผับและก็นอกผับนอกจากนี้ยังพิสูจน์ได้แล้วว่า
เขาหาผู้หญิงมาให้แขกและจะได้ราคาแตกต่างไป
สำหรับผู้หญิงแต่ละคน บางคนก็จะบอกว่า
ฉันหวังว่าเหล่าติ่งที่สนับสนุนผู้ชายคนนี้ในสิ่งที่เขาทำ
ตระหนักได้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ก็คือการตบหน้าเหยื่อซ้ำ
สิ่งที่เขาทำมันผิดแต่พวกคุณยังคงชื่นชมเขาอยู่
ทั้งที่มีหลักฐานชัดเจนว่าเขาทำอะไรลงไป

เป็นเม้นต์จากภาษาต่างประเทศแล้วเขาแปล

มาไทยใช่ครับ คือตอนนี้อย่างเงี้ยพี่หนุ่มค่ะคือ
คือความผิดคือชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ

คือต้องบอกตอนนี้ซึงรีเนี่ยเขามีการโดนตรวจสอบอยู่
แล้วเขาก็ลาออกจากวงการบันเทิง
เพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
สืบสวนอย่างเต็มที่เขาได้มีการมอบโทรศัพท์มือถือ
ที่มีการพูดคุยกับกลุ่มแชทหรือว่าเรื่องราวต่าง

ก็ต้องดูต่อไปว่าถ้ามีการพิสูจน์ทราบว่า
เขาเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
หรือว่าเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ตอนนี้เหมือนกับเขากำลังรอดูอยู่เท่านั้นเอง
ยังไม่ถึงขั้นแบบเขาผิดแน่นอนเลยมันไม่ใช่ไง
มันต้องขึ้น ศาลหรือว่ามีตำรวจต้องแจ้งว่ามีหลักฐานอย่างนี้อย่างนี้

เพราะตอนนี้โจรโดนไปสี่คนออกจากวงการไปหลายคนแล้วนะ
ใช่คือแต่ที่ออกจากวงการเนี่ยไม่ได้หมายความเขาไม่ได้

ผิดคือเขายอมเขาไม่ได้ว่าเขาผิด
ว่าเนี่ยเขามีเรื่องเข้าไปผัวพัน
เขาเลยลาออกจากวงการเพื่อให้ตำรวจได้มีการตรวจสอบเขาอย่างชัดเจน
มันมีแชทของนักร้องอีกคนนึงจองจองจองยุนยุนจองอะไร
ใช่ป่ะที่ที่แบบว่าชัดเจนอะ
อันนั้นอันนั้นชัดเจนที่ว่า

จงจง เออไม่ไม่เป็นเป็น

แต่ว่าเรื่องนี้ยิ่งใหญ่แล้ว คือเหมือนกับรอเอกรอรอจับ
แล้วแบบว่าปั้งทีเดียวนี่ลามไปเป็นใยแมงมุมเลยอะโดนเยอะเลย
คือขออนุญาตนะอันนี้ผมยังไม่ทราบข้อมูลเหมือนกัน
เพราะว่าว่าเขาผิดหรือยังถ้าเกิดใครทราบเนี่ยช่วยส่งเข้ามาใน หน่อยเออว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว
มันถึงไหนแล้วกันแน่แต่เท่าที่ผมทราบมา
เหมือนกับเขากำลังตรวจสอบอยู่เรื่องนี้
ยังไม่ได้แบบฟันทงว่ามีความผิดจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
แต่เท่าที่ทราบเบื้องต้นคือ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
เพื่อให้ตำรวจนั้นตรวจสอบอย่างชัดเจนมากขึ้น
ตัวซึงลีนี่ก็โดนอย่างที่คุณหนุ่มบอกก็คือค้า

แล้วปรากฏว่าซึงรีเนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้น
ที่ต้องรู้ เรื่องนี้เขา ว่าน่าจะรู้ เรื่องนี้ อ่าก็เลยมีการไปตรวจสอบ

ก็เหมือนกับให้หาให้หาแบบผู้หญิงเนี่ยไปให้กับ เหล่าแบบผู้ผู้นักการเมือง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

ด้วยแล้วก็มีคนไทยเข้าไปโดนด้วยแล้วก็
แล้วก็ไปติดคุกตรงนั้นด้วยก็มีนะ

เอาไปดูรูปสวยอย่างนี้ดีกว่านะ
อยากดูคุณมา ไปดูดิ

ดูภาพคุณบุ๋มประนัดดาที่ว่าเซ็กซี่หน่อยนะคะ

เขาผอมลงเขาใส่คลอเสร็จแล้วยิ่งผอมลงนี่ไง

ทุกคนก็บอกว่าโอ๊ยลงรูปแบบนี้เลยเหรอ

เป็นเกาะใช่ไหม เห็นอยู่นั่นแหละ ข้างหลังนู่น ส่วนข้างหน้าน่ะภูเขา ใช่ เกาะเกาะเกาะเออ
เออจ้า โอ้ยฉันไม่ควร โอเคไหมสวยไหม สวยงามก็ดูกันไป ขำมีหนุ่มอะบ้า อดอ่านข่าวออมเลย นะ เอาหมดเวลา
ไม่เป็นไรหรอก พรุ่งนี้ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ค่อยมาอ่านนะ สวัสดี จ้ะจ้ะ